เหตุปะทะกันบนท้องถนนอารมณ์ร้อนใส่กันบนท้องถนน

แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวนี้มีกล้องหน้ารถ
โอ้โหหลักฐานชั้นยอด หลักฐานชัดเจนใครผิดใครถูกยังไง
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถกระบะนะคะ
รถกระบะคันนี้บอกว่าถูกรถบรรทุกอยู่ฝั่งซ้าย
แล้วก็ปาดหน้ามาเขาก็ออกขวาหนี
เขาโมโหปาดกลับเขาไปที่ปั๊มน้ำมัน
ปรากฏว่ารถบรรทุกตามไปแล้วก็ไปมีเรื่องมีราวกันในปั๊ม
คือเด็กรถบรรทุก ไปโอ้โหทำร้ายร่างกายคนในรถกระบะ

นี่นี่นี่นี่ โอ้โห
นี่ค่ะคือจุดเริ่มต้นของเรื่อง
เป็นกล้องหน้ารถของรถกระบะนี่รถบรรทุกปาดมาเห็นไหมจากซ้าย
ไฟเลี้ยวไม่เปิดนะ ใช่ปาดมา
รถกระบะก็เลยเบี่ยงขวาปาดกลับ
ทีนี้รถกระบะพอปาดกลับเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปจอดในปั๊มน้ำมัน
รถบรรทุกขับตามไปนะ ไปทะเลาะกันในปั๊มน้ำมันต่อ
จากบนสะพานนะโอ้โห ไม่จบค่ะปาดหน้ากันไม่ได้นี่

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
จากคนขับรถกระบะนะคะคือพอไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน
เหมือนกับเด็กที่รถบรรทุกอะลงมาแบบเอาเรื่องอะนี่
สองเจ็ด เจ็ดเก้าแปดแปดสมุทรปราการคนที่ขับรถกระบะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เที่ยงครึ่งเมื่อวาน
นี่นี่ เด็ก ในรถบรรทุกอะลงมาสาวหมัดใส่เลยอะ
ครับเขาลงมาทำร้ายผม ตอนนี้เขามาแล้วครับ ตอนนี้เขามา ผมครับทำร้ายผมครับหนึ่ง คนโทษทีครับส่ง ตำรวจ มาด่วนครับ ขอเลย พี่ตำรวจเนี่ย โอ้ย คน ขับรถกระบะพยายามจะปิดกระจกแล้วนะ
โอ้โหเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งเมื่อวานค่ะ
คนขับรถกระบะบอกว่าเขาไปสมัครงานมา
แล้วก็กำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนที่จังหวัดชนบุรี
ขับรถขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่ง
แล้วก็มีรถบรรทุกเป็นรถสิบล้อค่ะ
จู่ก็ขับเปลี่ยนเลนจากเลนซ้ายมาปาดหน้ารถเขา
เขาก็เลยต้องชะลอรถกระทันหัน
เขาก็ยอมรับว่าเขาโมโหนะ
รถกระจกลงแล้วตะโกนด่ารถสิบล้อคันนั้น
จากนั้นเขาก็ขับไปเรื่อยมาแวะปั๊มน้ำมัน
แต่รถสิบล้อขับตามมาแล้วก็มาจอดขวางรถเขา
แล้วก็มีวัยรุ่นรวมทั้งคนขับรถสิบล้อ
รวมแล้วสี่คนมาต่อว่าเขา

แต่ระหว่างที่กำลังโทรแจ้ง
วัยรุ่นเสื้อสีแดงเอื้อมมือชกหน้าเขาเลย

ชกเขาเสร็จนี่จังหวะชกเนี่ย

แล้วรถบรรทุกก็ขับออกไปเลยอะค่ะ

หนึ่งเก้าหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากได้ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอ่ารถอะไรยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย

เราไปปาดหน้าขวางเขาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยลงมา ใช่ครับลงมารอบสองคราวนี้ก็คือใส่เลย เขาลงมาอีกรอบหนึ่ง
ขณะที่ผมคุยโทรศัพท์อยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่
ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปถามเจ้าของรถบรรทุกด้วยนะคะ
เขาก็เล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเริ่มจากทางรถกระบะ
ฝั่งรถบรรทุกบอกนะ ว่ารถกระบะมาปาดหน้ารถบรรทุกก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยลดกระจกลงและชูนิ้วขึ้นมาด้วย
แล้วก็พยายามจะขับหนีเหมือนกับให้ของลับอะ
แต่พอเห็นว่ารถกระบะแวะปั๊มน้ำมันก็พากันขับตามไปพอถึงปั๊ม
ลูกน้องของเขาก็ลงไปถามเจ้าของรถกระบะว่ามาปาดหน้าทำไมมันอันตราย
ยืนยันว่าไม่ได้หาเรื่องฝั่งรถบรรทุกบอกแบบนี้
ค่ะ ครับ มันมีรถกระบะไม่รู้เขาวิ่งมาจากไหนใช่ไหมครับ วิ่งมาแล้วมาปาดหน้ารถหกล้อ แล้วก็มาเบรกจะให้รถหกล้อชนเลี้ยวเข้าไปในปั๊มไงทีนี้รถหกล้อเขาเห็นไง เขาเลยตามขับไปแล้วไปจอดในปั๊มไง ครับ
แล้วก็ลงไปถามเขาว่าเป็นเพราะอะไรทำไมไปขวางหน้ารถเขา
เด็กมันไม่ได้ทำอะไรครับก็ลงไปถามเขาเฉยว่าทำไมต้องมาขับรถปาดหน้า
ถ้าเกิดเขาชนขึ้นมามันลงทางด่วนสะพานภูมิพลด้วยครับ
เขาด่าไงด่า คนเสื้อแดง อันนี้เขาก็คนเสื้อแดงเขาก็ต่อยไปหมัดหนึ่ง ครับ
ก็เป็นเรื่องจากสองฝั่ง จากฝั่งรถกระบะกับจากฝั่งของรถบรรทุก
แต่ไม่เป็นไร ดีที่เห็นเห็นคลิปนี้ก่อนนะ
ใช่ไม่เป็นไรตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเรียกสองฝั่งเลยมาคุยกันที่โรงพัก
เพราะว่าคนขับรถกระบะเขาไปสพสำรงใต้นะคะ
นำคลิปหลักฐานไปแจ้งความเอาผิดรถสิบล้อนะคะ
เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่ามาเลยทั้งคู่ทั้งรถกระบะทั้งรถสิบล้อเนี่ย
มาให้ปากคำเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่